มาสะบัดผมกันนะคะไปงานอีเวนต์กันดีกว่า
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะโอ้โหสะบัดหนักเหมือนกันนะพวกเราเนี่ย
เวนต์เริ่มกลับมาจัดแล้วนะคะคนในวงการบันเทิงโอ้โห
ต้องใช้คำว่าแห่แหนกันเลยค่ะ
เดินพรมแดงบ้างออกงานห้างตรงห้างแตกกันบ้าง
แล้วแฟชั่นแต่ละงานเรียกว่าตาจึ้งใจสุดไปเลยล่ะค่ะ
อย่างที่บอกไปค่ะงานอีเวนต์เริ่มกลับมาจัดอย่างต่อเนื่องค่ะ
วันหนึ่งมีหลายงานเรียกว่านักข่าววิ่งรอกไม่พอนะคะ
ดาราวิ่งล่อกว่าอีกค่ะถ้ามีก่อนนอนโอ้โหคุณผู้ชมคงมีด้วยนะคะ
คือเขาจัดเช้าเย็นก่อนนอนเนี่ยถ้ามีด้วยเอาสินะคะ
แล้วคราวนี้นะคะดาราทั้งหลายก็มีโอกาสค่ะ
แต่งองค์ทรงเครื่องเรียกว่าจัดเต็มค่ะออกมาพบป่านะคะ
แฟนคลับแล้วก็สื่อมวลชนโดยเฉพาะทางฝั่งสาวค่ะ
เรียกว่างัดความสวยความปังออกมาเพียบเลยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะเก็บตกภาพสวยสับมาฝากคุณผู้ชมในวันหยุดแบบนี้
เริ่มกันที่แม่ชมพู่นี่
คุณชมพู่อรยาเรียกว่าสวยสมมงจริงออกงานอีเวนต์ในรอบหลายปีค่ะ
จัดเต็มจัดหนักนะคะเฉิดฉายสีทองวิบวับขับผิวเดินอดอวดโฉม
แบบนี้คุณผู้ชมบนเวทีสวยจริงนะคะเปล่งประกายสุด
หุ่นเอยเอวเอยนี่คุณแม่ลูกสามทำไมสวยขนาดนี้ค่ะ
อีกอีเวนต์นะคะบอกเลยละลานตานะคะเต็มไปด้วยความชมพูสีชมพูพิ้งอย่างนี้มาเลยนะคะ
บรรดาคนสวยรวมตัวกันเพียบค่ะ
นำทีมมาโดยคุณวิกกี้สุนิสานะคะกับคอสตูมสูตรเลื่อมสีชมพูนะคะ

ตัวโล่งใหญ่มากรองเท้าบูธคือเก๋อะ
เสริมทัพความปังนะคะกับเหล่านางเอกของวงการค่ะ

ขาวผ่องเป็นยองใยกับทรงผม
แล้วเสื้อผ้าหน้าผมแบบนี้ขับผิวสุดฤทธิ์ค่ะ

ต่อกันด้วยสาวปางกัณรัน

คุณเต้ยจรินพรคนนี้นะคะ
ทั้งหวานทั้งเท่มาพร้อมกันแบบนี้
ม่าหนูมีแฟนแล้วนะจ๊ะ
ต่อกันอีกงานค่ะคุณผู้ชม

แฟชั่นดาร์กหน่อยปันสุทัศตาอย่างนี้

ออกแบบชุติมนต์แล้วก็อีกเพียบเลย

ส่วนงานนี้เป็นงานเดินพรมแดงด้วยค่ะ
เจอสาวเสียงดีหนูนาหนึ่งธิดา

รวมไปถึงอีกลุคของสาวออกแบบ

สูตรสีดำตัดกับสีผมที่โดดเด่น
เอามากเสริมทัพมาด้วยนี่

แพทย์นับประพาของเราก็มาเหมือนกัน
เดสสีแดงแพงไม่ไหว
เห็นไหมแต่ละนางจัดเต็มเติมสีสันให้วงการ
ช่วงนี้บอกเลยว่างานเพียบดารานี่ก็เหนื่อย
นักข่าวก็เหนื่อยวิ่งสับสัมภาษณ์

บอกเลยดาราที่เขาวิ่งเก่งจริง